ที่ศรีสะเกดวันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับเมื่อชายคนหนึ่งที่เขาก็มีอาการทางจิตประสาท
เป็นผู้ป่วยทางจิตประสาทปรากฏว่าไม่ไปหาหมอไม่ไปรับยามากินเลยเนี่ย
ขาดยาไปสองปีโอ้โหสองปีนะวันนี้คลุ้มคลั่งนะครับ
แล้วก็บุกเข้าไปอลวาดทำลายทรัพย์สินในพื้นที่ห้องสมุดประชาชนนะฮะ
ก่อนจะหนีไปที่ห้องน้ำของวัดที่อยู่ใกล้กับห้องสมุดแล้วตำรวจก็ไปปิดล้อมแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้ครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจสพขุนหารจังหวัดศรีสเกต
ปิดล้อมห้องน้ำของวัดศรีขุนหารนะครับหลังจากที่มีผู้ชายอายุยี่สิบหกปีคนหนึ่ง
เกิดอาการคลุ้มคลั่งอารวาสบุกเข้าไปใช้ไม้ทุบกระจกในห้องน้ำของห้องสมุดประชาชน
เฉลิมราชกุมารีในพื้นที่ตำบลในพื้นที่อำเภอขุนหารนะฮะ
ที่อยู่ติดกับวัดนะครับพังเสียหายหมดเลยนะครับ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตะโกนให้ชายคนนี้เปิดประตูแต่ว่าไม่ยอมเปิดนะครับ
ก็ได้แต่ตะโกนเป็นภาษาเขมรนะ จนตำรวจต้องส่งเจ้าหน้าที่ปีนผนังห้องน้ำขึ้นไปด้านบน
เพื่อจะตรวจสอบก่อนว่าผู้ชายคนนี้มีอาวุธหรือไม่พอแน่ใจแล้วว่าไม่มีอาวุธอะไรนะครับ
ก็เลยพังประตูเข้าไปแล้วก็จับกลุ่มตัวไว้ได้ก็ไม่มีใครเป็นรายอะไรนะฮะ
ผู้ชายคนนี้มีอาการหวาดระแวงพูดจาไม่รู้เรื่องก็ถูกควบคุมตัวส่งไปให้แพทย์
ตรวจรักษาอาการแล้วก็ระงับสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลขุนหาร
ตอนที่สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามชาวบ้านเนี่ย
ทำให้ทราบว่า ผู้ชายคนนี้เป็นชาวบ้านบ้านไพรตำบลไพรอำเภอขุนหาร
ก็เลยติดต่อไปยังผู้ใหญ่บ้านบ้านไพรเพื่อประสานญาติพี่น้อง
มาพบเจ้าหน้าที่ แล้วก็มาดูตัวผู้ชายคนนี้ที่โรงพยาบาล
จะได้สอบถามสาเหตุว่าเออตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
คลุ้มคลั่งขนาดนี้มาก่อเรื่องก่อราวแบบนี้เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น ทางแพทย์หญิงรัชดาพรรุนเจริญ
มนุยการโรงพยาบาลขุนหารบอกแบบนี้นะคะ
พอไปตรวจสอบประวัติดูเนี่ยผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบหกปี
เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาด้วยอาการป่วยโรคทางประสาท
หลังจากประสบอุบัติเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จนถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นเนี่ย
ไม่มาหาหมออีกเลยค่ะตั้งแต่ปีห้าเก้าไม่มาหาหมอตามนัดอะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าน่าจะขาดยาจนเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ตอนนี้ก็ให้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนกว่าอาการจะดีขึ้น
แล้วก็ให้ญาติรับตัวกลับบ้านต่อไป อ่าตามกฎหมายนี่ญาติต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะมันบ่อยนะคะลักษณะอย่างนี้
พอคนมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทแล้วไม่ได้รับยาต่อเนื่อง

คือญาติต้องพาไปด้วยอะไม่อย่างนั้นคุณต้องรับผิดชอบหมดเลยนะความเสียหายไปทำลายข้าวของอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ